ไปที่โคราชกันครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
มันกระทบหมดแล้วครับแล้วก็มะขามครับคุณผู้ชมครับ
ปีอื่นก็ออกไม่เยอะนะพอโควิดสิบเก้ามามันออกจังเลย มันออกจังเลยคุณผู้ชม

ช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับประเทศเป็นแบบนี้
ราคาผลผลิตทางการเกษตรหลายชนิดมันตกต่ำไปด้วยครับ
เกษตรกรได้รับผลกระทบอย่างมากเลย
เช่นเดียวกับนางสาวชวีวันทองสายอายุสี่สิบสี่ปี
เธอเป็นเกษตรกรผู้ปลูกมะขามเปรี้ยวฝักดาบ
ที่บ้านหนองไซตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ซึ่งปลูกมะขามเอาไว้สองร้อยต้นได้ครับภายในพื้นที่เจ็ดไร่
คือปีนี้อย่างที่บอกนะฮะโอ้โหมันออกดีจังนะ
โควิดสิบเก้ามาออกดีจังเลยนะครับแต่ราคาต่ำไงฮะราคาตกต่ำ
แล้วก็กำลังการซื้อมันก็ลดน้อยลง
ปกติกิโลกรัมละยี่สิบปีนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
เหลือสิบบาทลดลงครึ่งหนึ่งอะทำยังไงดีอะ
ผมแนะนำไปหลายครั้งแล้วนะครับ สร้างเรื่องราวให้มันนะฮะ
แปรรูปแล้วมันจะมีราคาสูงขึ้น
สร้างรายละเอียดของเรื่องราวขึ้นมา
สร้างเรื่องราวแปรรูปแล้วแต่งตัวให้มันสวย

โดยศึกษาวิธีทำมะขามแช่อิ่มจากอินเทอร์เน็ตครับแล้ว
ทดลองปรับสูตรจนกระทั่งมันได้สูตรลงตัวแล้ว
เอามาโพสต์ลงสื่อออนไลน์
ครอบครัวก็ช่วยโพสต์แชร์ต่อกันนะครับ
ส่งมาที่เฟสผมเดี๋ยวผมช่วยแชร์

ลูกค้าชอบเพราะว่ามันไม่มีส่วนผสมของสารอะไรเจือปนเลย
ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติทั้งหมดแล้วครับและ
ที่สำคัญไม่ใส่สารกันบูดด้วย